ข้อต่อไปเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ย ตลอดเลยนะ
พวงมาไม่เคยซ้ำหน้าเลย

อะไรอ่ะทำให้มันแบบใหม่หน่อยพี่

ไม่ที่บอกว่าพามาไม่ซ้ำหน้าไม่ได้หมายถึงพี่

นิกกี้

จริงปะเนี่ย

ยังหาไม่ได้อะพี่
รักค่ะโอ้ยรัก สิคะ ป๋า รักไหนหอมแก้มป๋าเด่งให้ดู ดิ เอ อ
เอ้าแสดงคือการแสดงคุณ
พันบาท ถ้าคุณรักกันจริงอะ โอ้คุณรักกันจริงเปล่า มองหน้าแล้ว
ขมคออะพี่ มองหน้าแล้วขมคออะพี่ หยอกหยอกหยอก โอเค ไปไปไป โอ้ยรักแล้วทีเนี้ย
มันอะไรอะ ฮะ

ฮะ นี่อะไรอะ อยู่กับฉันแล้วเธอ

เป็นแบบนี้อะ นี่ฉันไม่ พี่

พี่พี่พี่เป็นใครอะคะ

นี่นี่

เดี๋ยว เอาเฮ้ย ช่วย

ใช่อย่ามาอำน้องผู้หญิงเขา

เห็นไหมเหน่ง
อีนางชะนีมันก็ไม่จริงใจกับเหน่งหรอก

ถ้าคุณเป็นแฟนจริง คุณหอมแก้มสิอะ

โอ้โห

มึงทำมึงทำมาได้ยังไง

เลิกเพราะอะไรอะพี่
แล้วคุณไม่รู้เหรอเขาเป็นเขาได้เขาชอบผู้ชายอะ
ไม่รู้ว่าทำไมพี่ไม่บอกหนูล่ะคะ
คุณทำให้ผู้หญิงเสียใจโถ โอ้ย เดี๋ยว ช่วยด้วย บอก

จะโทษหมูก็แล้วแต่ แต่เธอเนี่ย

หมูค้างคืนมันก็ไม่อร่อยดิ

เป็นเรื่องแล้วถึงเวลาต้องขายของ

อืมเหมือนที่เราแปรเปลี่ยน

แล้วเราจะไปหาหมูแปรรูปที่ไหนให้เขาว่า
นี่เลยค่ะหมูเส้นหอม

เดี๋ยวอันนี้หมูเส้นหอมถูกจริงๆนะคะ

จากคนรักเก่าจริงๆที่ถูกขาย

ราคาไม่แพงเลย พี่ ถูกมาก ถูก มาก บอก เฮ้ยบอยบอย

เฮ้ย ถูกจริง อะไรนะ

นี่เอาให้มันธรรมชาติเนี่ยตอนเล่น

กว่ากันคะ กระเท

ได้เพราะก็ถ่ายวิชาให้พี่นุ้ยหมดแล้ว โอ้โห ทำได้เหรอ เนี่ยพี่นุ้ย มาแล้ว
เธอให้น้องๆดู เล่นให้เด็กมันดูนี่ ริ้วริริชไม่ไหว เนี่ยแล้วบอกว่าลูกชอบดูรายการนี้ เขา
ได้ทั้งตัว มึงจะอยู่กันไหมเนี่ย

นี่คือผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหมูนะคะยี่ห้อเสบียงค่ะ

คือหมูเส้นหอมนะฮะเก้าสิบกรัมครับ ราคาไม่แพงเพราะของพี่แต่อย่างไม่แพงเลยถูกไหมก็ยังถูกไหม อ่า ค่ะ อ่าของนครล่ะคะ ค่ะ หมูเส้นกรอบ ราคาถูกที่สุด
หนักแปดสิบกรัมราคาถูกที่สุด ระเบิด ของพี่นี่หมูหยองกรอบ หยอกเล่นหมูหยองกรอบนะฮะเก้าสิบกรัมราคาถูกมาก ดูได้เลยดูได้เลย หมูหยองกรอบ ค่ะ อันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูกอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก แปดสิบอันนี้กี่กรัมคะ โอ้หลายกรัมเลย
รกรรมโอ้โหชีวิตมึง โอเคครับผม งั้นเข้าไปปล่อยนกก่อนเลยค่ะ แหมถ้ากรรมจะเยอะอย่างนั้นนะคะ นี่คือคำถามข้อที่สี่ค่ะคุณจัสมินคะ
คำถามข้อนี้มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ดูเลยค่ะหมูหยองทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกสุด

งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะ
หมูเส้นหอมเก้าสิบกรัมที่คุณจัสมินไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยอีกอันหนึ่งที่คุณจัสมินไม่ได้เลือก
หมูหยองกรอบนะคะ
น้ำหนักเท่ากันเก้าสิบกรัม

หมูเส้นกรอบแปดสิบกรัม
จะทำให้คุณจัสมินเสียเงินหมื่นห้า

ราคาหมูถุงนี้จะต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยห้าบาท

และราคาหมูเส้นกรอบอยู่ที่

ถูก

ถูก

โอ้ยนี่ถูกที่
คุณจัสมินเสียใจนะคะ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

หัวเราะไม่หยุดเลยค่ะ ตั้งแต่ เริ่ม รายการ ค่ะ ชอบค่ะ ดูตลอด หัวเราะจน เจ็บตับเลยไหมคะ นะ เหรอชอบ ตลกไหม ชอบตลกไหม เอาพวกพี่ไปเล่นให้ดูที่บ้านไหมเอาไหมเออ ไม่เอาไม่ไม่ชอบตลกเหรอ ไม่เอา ชอบแต่ว่าไม่เอาที่บ้าน เออ ใช่ เอาล่ะวันนี้น่าเสียดายมากค่ะแต่ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะที่มานะคะ ไปดูไปเล่นให้ดูที่บ้าน เลย ครับ
หลังเวลาไปช้อปปิ้งอย่าลืมพลิกดูป้ายราคานะคะคุณจัสมินวันนี้ขอบคุณมากและที่สำคัญต้องขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะคะขอบคุณทั้งสองท่านเลยค่ะ บายจ้า คุณจัสมินพลาดเงินรางวัลตอบผิดกลับ
บ้านมือเปล่าน่าเสียดายจริงๆครับตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามีผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปรออยู่ครับ